ดูเรื่องของนี่พายุฤดูร้อนแผงฤทธิ์นะครับ
บ้านเรือนประชาชนเสียหายและเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย

พอมันดึงกันทีมันดึงเป็นสิบสิบต้นนะฮะ

เกิดพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงแบบนี้นะครับ
แล้วก็พัดเต็นต์ที่เจ้าภาพกำลังเตรียมจัดงานบวช
ที่วัดคลองยี่สิบสี่วัดสามัคคีธรรมล้มระเนรนาศนะฮะ
ปลิวว่อนไปตกกลางทุ่งนาหลังวัดเลย
อีกหลังก็ปลิวขึ้นไปอยู่บนหลังคาเมน
นี่คุณผู้ชมแสดงว่ามันหอบขึ้นไปสูงเหมือนกันนะ

อกจากนี้เสาไฟฟ้าแรงสูงล้มละเนละนาด
พาดขวางถนนสายคลองสิบหกวัดอำภาสิริวงศ์
เป็นช่วงคุณมันดึงรั้งกันมาหมดสามสิบห้าต้น

เกือบจะล้มโดนรถที่ขับผ่านไปผ่านมา

ประชาสัมพันธ์ห้ามประชาชนเข้าไปใกล้ในพื้นที่นี้
ตัดไฟแล้วก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขององครักษ์
ก็ทำการในการซ่อมแซมต่อนะครับ

งั้นไปดูต่อที่โคราชกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
เส้นมิตรภาพช่วงเขตตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง

นี่ไม่ใช่ช่วงแบบอะไรนะปีใหม่สงกรานอะไรนะคุณ
แต่ที่รถติดยาวเป็นกิโลเพราะอะไรล่ะ
ฝนตกลงมาใช่ไหมแล้วเสาไฟ
เสาไฟที่อยู่ริมถนนล้มเป็นสิบต้นเลย
อันตรายพนักงานไฟฟ้ากำลังทำงานดูดูข้างหน้าเนี่ยค่ะ

แถมเสาไฟมันล้มมามันมาขวางถนนช่วงหน้าวัดปางแจ้ง

การไฟฟ้าก็เลยต้องเอาป้ายเตือนไปติดไว้

ที่ฉะเชิงเซานะฮะอ่วมเหมือนกัน
เจอพายุลูกเห็บถล่มนะฮะนี่
ชาวเน็ตเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ
อันนี้แถวถนนสามศูนย์สี่สี่แยกไฟแดงอำเภอบางคล้า
มุ่งหน้าอำเภอนครอำเภอพนมสารคาม
ฝนตกหนักมองไม่เห็นทางปัดเท่าไหร่ก็ปัดไม่ได้นะคุณนะ
แล้วก็พายุหอบป้ายจากไหนบ้างไม่รู้ตกลงกลางถนน
และพบว่ามีเสาไฟฟ้าหักโค้นนะฮะ
เสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวเลยคุณ
นี่นะครับลูกเห็บก็ตกนะฮะบ้าง
รถบางคันไม่ไหวแล้วต้องเข้าจอดริมทาง

แต่บางคนจอดหลบในหลังคาแบบนี้

ปฐุมธานีก็ลูกเห็บตกเหมือนกันค่ะ
ลำลูกกาฝนตกลงมาแล้วลูกเห็บตก

อย่างชาวบ้านคนนึงเนี่ยเขาบอกว่ากำลังทำอาหารเย็นอยู่หลังบ้าน
ได้ยินไงว่าเสียงลมมันมาแรงฝนตกลงมา
แล้วฝนตกลงมามันแบบปุ๊บปับปุ๊บปับ ครับ
เสียงอะไรอะเหมือนอะไรแข็งมากระทบหลังคานี่
มาดูเป็นลูกเห็บตกลงมาแบบนี้นะคะ
ใจหนึ่งก็ตื่นเต้นนะแต่อีกใจก็กลัวนะ

ปิดท้ายที่สมุทรปราการนะฮะเป็นภาพเหตุการณ์
ขณะที่เกิดพายุฝนและลมกระโชกแรงในพื้นที่อบตราชาเทวะ
คุณดูสิโอ้โหลมแรงมากเลย
ที่กางไว้เพื่อให้จอดรถปรากฏว่าเต็นต์มันพังราบเลยนะฮะ
และรถที่จอดไว้รถของพนักงานอบตนะคุณ
พังเสียหายกว่า ยี่สิบ คันนะครับ
อกจากนี้นะฮะยังมีอาคารต่างพังเสียหายเหมือนกัน

คนจะไปดึงไว้รั้งเอาไม่อยู่หรอกนะครับ

หลายพื้นที่จริงอย่างที่บอกไปนครสวรรค์ก็อ่วมนะครับ
บ้านเรือนประชาชนก็เป็นร้อยหลังคาเรือนที่พังเสียหายเหมือนกัน
ชนบุรีเมื่อวานโอ้โหอยู่กันแทบไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ตลงตลาดก็ถูกพายุพัดจนเต็นต์ระเนรนาศเหมือนกันนะครับ
พื้นที่ไหนที่คุณผู้ชมได้รับผลกระทบรายงานมาผ่านหน้าจอกันต่อนะครับ